มันเลยทีเดียว โอ้ไม่ใช่แค่วันอาทิตย์อย่างเดียวค่ะ แดงรับวันอาทิตย์ไงคะ
แต่ว่าแดงวันนี้เนี่ยต้อนรับนะคะ นักเตะของทีมสโมสรลิเวอร์พูลด้วยค่ะ
ใครที่บอกว่าเป็นแฟนของเหล่าหงแดงเมื่อวานปีศาจแดงไปแล้ว ใช่
วันนี้มาดูหงแดง ลิเวอร์พูลกัน หน่อย มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แดงเหมือนกันค่ะ
โอ้โหท่ามกลางแฟนคลับที่ไปเฝ้ารอต้อนรับกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว
บรรยากาศนะคะที่สนามบินนานาชาติค่ะสุวรรณภูมิค่ะมาถึงแล้ว
แม่ตั้งแต่ช่วงเช้า แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้ยมารอนักเตะขวัญใจนี่แหละค่ะ
เดินทางมาถึงชัยเนี่ยช่วงเวลาสักประมาณเที่ยงกว่า
ก็แน่นอนว่าดีเลเหมือนกันเมื่อวานนี้นะคะ
ทีมวันนี้เขาบอกว่าจัดมาแบบฟูลทีมเลยทีเดียว
นำโดยกุญซือลิเวอร์พูลอย่างเยอร์เกนคล็อปนะคะ

แล้วก็ยังมีกัปตันเนี่ยกัปตันทีมรวมไปถึงกองหน้าตัวใหม่
เขาบอกว่าหลายคนเฝ้ารอดูก็คือดาวินนูนเยสนั่นเองนะคะ

ซาร่าหลายคนรอว่าเอ๊ะตกลงทำไมไม่เห็นไม่เห็นส่องแล้วไม่มา
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวค่ะ
ก็จะลงเวลาเดียวกับทีมชุดใหญ่พอดี

อะเราบรรดานะคะนักเตะลิเวอร์พูลเขาบอก
อย่างที่บอกมาชุดใหญ่ครบทีมก็ขาดแค่ตัวเจ็บนิดหน่อยนะคะ
ทีนี้เนี่ยพอนักเตะลิเวอร์พูลมาถึงก็เช่นเดียวกันค่ะ
ไปทำพิธีถวายพระพรในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานะคะ
แล้วก็มีการเดินออกมาขึ้นรถบัตรที่โรงแรม
ก็มีเสียงปรบมือเนี่ยดังกล้องไปเลยที่ต้อนรับนะคะ

ก็แน่นอนว่าอยู่ไม่ได้ไกลจากโรงแรมของทีมทัพปีศาจแดงสักเท่าไหร่นะคะ

เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามีแถลงข่าวเลยด้วยนะ
จริงก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวหรืออะไรอย่างไรที่สนามบิน
เพราะมันก็มีมาตรการเรื่องของความปลอดภัย
แล้วก็เรื่องของมาตรการคุมเข้มเกี่ยวกับมาตรการโควิด สิบเก้า ด้วย
เดี๋ยวรอดูแล้วกันติดตามรายละเอียดเต็มๆในช่วงของเรื่องเล่าขอบสนามนะคะ ค่ะค่ะ